หกเจ็ดขวบนี่เริ่ม เดินสายแล้วครับ

ก็ต่อยเลี้ยงพ่อแม่ใช้หนี้ใช้สินให้พ่อแม่อยู่ตลอดครับผม
พ่อแกก็จะมาทำงานก่อสร้างแล้วก็ซ้อมตามแคมป์ก่อสร้างอะไรอย่างนี้
ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วก็มาตายเอาดาบ

ชกกุหลาบดำไฟที่ได้ดูเดือดแห่งปีก็

ออกมาสนุกอย่างนั้นนะครับผม เพราะเราก็สู้เต็มที่อยู่แล้วครับ ก็มีแลก ได้นับได้อะไรออกมาเสมอเนี่ยก็เลยได้รางวัลดุเดือดแห่งปีครับผม
ชกเพื่อครอบครัวมาตลอดครับเงินทุกบาททุกสตางค์นี่ให้พ่อให้แม่หมดเลยครับ
ตั้งแต่เด็กมาเลยครับไม่เคยได้ถือเงินครับเต็มใจที่จะให้

สินให้พ่อแม่จากการช่วยอย่างเดียวครับให้ปลดหนี้ปลดสินให้หมดอย่างเงี้ยครับผม
ก็ลุยอย่างนี้มาตลอดจนจนโต จนโตมา ระดับหนึ่งอะ
ช่วงที่ผมฮอตในเมืองกรุงก็ยังสู้ให้พ่อแม่อยู่เหมือนเดิมครับผม
เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์กี่แสนกี่อะไรไม่รู้ครับให้พ่อแม่หมดรับก็ยื่นเลย
ไม่ไม่ได้นับไม่ได้อะไรไม่ได้ถามไม่ได้อะไร
พอรับถึงมือก็ยื่นต่อพ่อแม่เลยให้ใช้หนี้ใช้สินไปให้มันหมดครับผม
ชีวิตวัยเด็กก็พ่อก็ลำบากครับผมทำนาทำอะไรก็ขาดทุน
เป็นหนี้เป็นสินจำนองที่จำนองสินอะไรหมด
ก็ลำบากไม่มีมันไม่มีทางเลือกครับพ่อก็เลยให้ฝึกชกมวยอย่างเงี้ยครับ
เป็นหนี้เยอะก็ต่อยมวยมาตั้งแต่เด็ก
ก็ต่อยเลี้ยงพ่อแม่ใช้หนี้ใช้สินให้พ่อแม่อยู่ตลอดครับผม
แต่ก่อนมันมวยจัดมวยตามบ้านนอกภูทรนี้ก็จัดแทบทุกวันนะครับ
มีงานวัดงานอะไร ก็เดินสายชกแทบทุกวันครับทุกทั่วเขตอีสานนี้ครับผม
หรือต่างภาคต่างอะไรก็ไปมาหมดครับ
ก็ลุยมาพอสมควรครับนอกจากมวยนะครับ ก็ ไม่สนใจแล้วครับ
ก็อยู่กับมวยมาตลอดอ่าประมาณ หกเจ็ดขวบนี่เริ่ม เดินสายแล้วครับ
พ่อบ้างพี่ชายบ้างอย่างนี้ครับผม ซึ่งพี่ชายแกก็เป็นนักมวยอยู่แล้ว
แกก็เลย มีเทคนิคเราแกเห็นแววตรงไหนแกก็มีเทคนิคแบบแนะนำไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับผม
เมืองไทยศิษย์สอนพิชัยครับสอนพิชัยนี่ก็คือพี่ชายครับ
แกชกมวยมาก่อนครับ แกชกมวยมาก่อนผมแล้วทีนี้ ก็เลยเอาชื่อพี่เป็นชื่อค่ายนะครับ
ช่วงไปเปรียบตอนเริ่มชกใหม่ๆก็เลยได้ใช้ใช้ชื่อนี้มาตลอดครับ
ก็ฝึกซ้อมมาตั้งแต่เด็กๆครับผมก็ เริ่มฟันศอกได้มาเรื่อยๆครับผม
ก็พัฒนาไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับก็พ่อวางแผนไว้ว่า จะมา
แกก็จะมาทำงานก่อสร้างแล้วก็ซ้อมตามแคมป์ก่อสร้างอะไรอย่างนี้
ก็วางแผนของแกครับผม ก็เลยมามาทีนี้ก็ไม่รู้จะไปทางไหน
แล้วก็มาตายเอาดาบหน้ามาสู้เอาครับผม ก็เลยมา นึกได้ว่ารู้จักกับอ่า
เสี่ยบุญเยี่ยมครับผม ก็เลยได้โทรหาก็เลยคุยก็ได้ไปอยู่
ส.บุญเยี่ยมเลยครับผมก็เลยไปอยู่ตั้งแต่นั้นนะครับผม
พ่อก็ล่อเป้าผมมาตลอดครับตั้งแต่เด็กก็เลยได้ไปล่ออยู่ที่นั่นส.บุญเยี่ยม
แม่ก็อยู่ที่นั่นทำกับข้าวทำอะไรให้นักมวยอย่างเงี้ยครับ
ตอนอยู่สบุญเยี่ยมก็เคยได้แชมป์ช่องเจ็ดแล้วก็แชมป์ลุมพินีร้อยแปดปอนด์ครับผม
แล้วมาอยู่ พี เค ก็อยู่ได้แชมป์ ร้อยสามสิบห้า ปอนด์ลุมพินีครับ
เสี่ยแขกครับผมก็ให้เรา จดสัญญาเข้า รายการวันครับผม

เป็นเวทีที่ระดับโลกแล้วครับผม
มันก็เป็นความท้าทายครับผม
เพราะว่ามีนกชกนักชกเก่ง
ทั่วโลกครับผมมารวมกัน
ก็ทำให้ มีความท้าทายในการที่เราจะ

ผมจะเป็นมวยศอกประเภทประกบ
ประกบเข้าถึงตัวแล้วก็ฟันอย่างเงี้ยครับผม
ทีนี้มวยวันจะเป็นแบบออกอาวุธในระยะไกลด้วย

มันจะทำให้ผมฟันศอกได้ลำบากอยู่ครับ

ต้องมีโอกาสสักไฟต์ได้โชว์ให้ให้ได้เห็นครับ
เป็นมวยสามยกที่เราต้องบู๊เลยครับยก

เราก็ชอบแนวบู๊อยู่แล้วครับ

เพราะว่าเรามันมวยสไตล์เดินบูอยู่แล้ว
คิดว่าน่าจะถูกตลาดอยู่ครับผม
อยากจะชิงแชมป์กับพี่น้องโอครับผม

แต่ไม่รู้ว่าผมจะชกทำได้ดีเท่าไหร่นะครับ

เราสามารถ กดเขานับไปได้สองนับนะครับผม
ก็ทีนี้ผมลุกขึ้นมาก็คิดอยู่ในหัวว่า

ก็เลยบูมบามเข้าไปก็เลยพลาดโดนก่อนครับผม
แล้วโดนโดนไปเราพอเราโดนปั๊บ
มันก็เหมือนว่าเราห่างเวทีไปนาน

มันก็ทำให้เราแบบมึนแบบตั้งสติยากครับผม
ก็เลยเห็นอย่างในคลิปในภาพเลยครับผมการชก
เพราะว่าเราจะตั้งใจมากเป็นพิเศษครับผม
ทำให้เราลืมระวังตัวไป
เพราะว่าเราตั้งใจอยากจะชนะมากเกินไปครับ
ตั้งใจมากครับถ้ามีโอกาสกลับขึ้นไปอีก
อีกครั้งนี้ก็คิดว่าจะตั้งใจถึงที่สุดนะครับผม
ก็โดนน็อกหลายไฟล์เลยครับผมหลังๆ

ก็โดนศอกแตกทั้งหัวก็มีครับ สาม
แพ้อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็โดนน็อก

จากปกติผมจะไม่ค่อยยอมโดนน็อกง่ายๆ
นี่มันก็ทำให้เรารู้สึก รู้สึกเจ็บ
รู้สึกบอบช้ำในร่างกายครับผม

เราก็ชกมวยมานานอยู่ตลอดครับ
ตั้งใจซ้อมอยู่ตลอดทีนี้มันก็
ชกก็โดนไฟล์หนักมาเยอะครับผม
ก็เลยคิดว่าร่างกายมันบอบช้ำมาเยอะครับผม
เจ็บทั้งเหนื่อยบางทีก็ทำให้เรารู้สึกเบื่อเบื่อเวทีมวยด้วยอย่างนี้ครับผม

กลับไปให้ร่างกายมันฟื้นตัวและจิตใจมัน สู้ขึ้นมาอีก
กลับไปบ้านก็อยู่กับมวยอย่างเดียวเลย
ก็มีอยู่กับมวยซ้อมมวยให้เด็กมั่ง
จับเป้าบ้างเล่นเชิงบ้างอย่างเงี้ยครับ
ก็อยู่กับมวยอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ

มันก็มีความที่เรา อยากจะ กลับมาชกอยู่ตลอดนะครับ

เพราะว่าใจมันอยู่กับมวยอยู่แล้ว

บอกว่าเราโดนอะไรก็ไม่ค่อยแสดงออกสีหน้าอย่างนี้ครับ
ผมก็เดินชนอย่างเดียว
ไม่ค่อยมี สีหน้าอะไรออกอาการอะไรไม่ค่อยออกครับผม
ใครเห็นดีก็เอาเป็นตัวอย่างได้ครับผมก็
ผมก็อยู่ในระเบียบวินัยตลอดครับ
อะไรที่มันไม่ถูกต้องผมก็จะไม่ยุ่งเลยอย่างนี้ครับผม
ก็จะอยู่แต่ใน ทางที่ดีตลอดครับผม
เพราะว่าผม ตอนนี้ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมาย
แต่ก็มาในทางที่ดีครับ
ก็มีทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวที่ดีขึ้น
มีครอบครัวที่ดีมี ที่ดินมีอะไรมีเงินเก็บ

ก็คิดว่าอยู่ได้แบบสบายๆแล้วครับตอนนี้ครับ

มันก็ทำให้เราถึงจุดหมายได้เร็วขึ้นนะครับ
เพราะว่าเราไม่แวะเลยอย่างเงี้ยครับผม

ก็จะทำให้ดีที่สุดให้ชกให้สนุกให้มัน
สมกับที่รอคอยครับ